แม้ว่าจะเป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวัน
แต่ใครหลายคนเริ่มเดินทางกลับแล้ว

ที่สถานีขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สอง
เริ่มมีคนหิ้วข้าวหิ้วของ
หอบข้าวสารอาหารแห้งจากบ้าน
กลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ

ประชาชนทยอยเดินทางมาซื้อตัวรถโดยสารปรับอากาศสาธารณะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองคือเต็มหมดนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางกลับมาทำงานในกรุงเทพ
และจังหวัดอื่นในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวทำงานแล้วนะคะ

แต่ละคนนอกจากจะหอบฮิ้วกระเป๋าสัมภาระ
แบกข้าวสารก็มีสามสิบห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
อาหารแห้งปลาร้าของฝากเอากลับมาด้วยค่ะ

สามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลย
ขณะที่ขนส่งนครราชศรีมาเพิ่มเที่ยววิ่งให้ค่ะ
สาย ยี่สิบเอ็ด นครราชสีมากรุงเทพจากเดิม สองร้อย เที่ยว
เพิ่มแบบเท่าตัวค่ะสี่ร้อยเที่ยว
เพื่อเร่งระบายรับผู้โดยสารจากสถานีขนส่ง
ประเมินกันว่าตลอดทั้งวันจะมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชศรีมาแห่งที่สอง
รวมนะคะเอาเฉพาะวันนี้น่าจะเป็นหมื่นนะคะ
เขาประเมินแบบนี้นะคะ ส่วนสถานีขนส่ง
สถานีขนส่งขยับมาดูการจราจรกันบ้างค่ะ
การจราจรที่ถนนมิตรภาพในพื้นที่นครราชสีมาเนี่ย
รถสะสมหนาแน่นหลายจุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณทางลงจากถนนมอเตอร์เวย์หน้าศูนย์ฝึกสุนัข
ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง
คือมีรถยนต์ลงมาจากถนนมอเตอร์เวย์แล้ววิ่งมาสมทบกับรถยนต์ที่วิ่งอยู่ด้านล่างอะค่ะ
ฝั่งขาล่องไปกรุงเทพมหานครก็เลยทำให้เกิดการสะสมรถยนต์จำนวนมาก
เต็มพื้นผิวจราจรของสามช่องจราจรเลยนะคะ
รถก็ถือว่าเคลื่อนตัวได้ช้าชะลอตัวเป็นระยะทางยาวกว่าสิบกิโลเมตร
อีกจุดหนึ่งค่ะ มบันไดม้าตำบลปากช่องอำเภอปากช่องก็มีรถยนต์สะสมอยู่หนาแน่น
เคลื่อนตัวได้ช้าเป็นระยะทางยาวกว่าหกกิโลเมตร
ตำรวจทางหลวงก็เตรียมเปิดช่องทางการจราจรพิเศษเอาไว้
เร่งระบายรถไม่ให้เกิดการจราจรติดขัดนะคะ
เพราะคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยประมาณนี้แหละ
น่าจะมีประชาชนเดินทางกลับอีกจำนวนมากตลอดไปจนถึงช่วงกลางดึกคืนนี้เลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญนะคะในช่วงไม่ว่าจะเป็นสงกรานปีใหม่
คือข้อมูลใช่ค่ะอุบัติเหตุแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิต
เขาเรียกว่าช่วงเจ็ดวันอันตรายประจำปีนี้นะคะ
ณวันที่หนึ่งธันวาคมเกิดอุบัติเหตุแล้วโอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ครั้งอะค่ะ
มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสาม ศพบาดเจ็บ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
รวม สี่ วันนับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคม
เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครั้ง เสียชีวิตรวม สองร้อยยี่สิบสอง ศพ บาดเจ็บรวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
สาเหตุหลักมาจากขับรถเร็ว

อันดับที่สามทัศนวิสัยไม่ดี
จังหวัดที่มียอดผู้เสียชีวิตสูงสุดกรุงเทพค่ะสิบสี่ศพ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดเชียงใหม่ เจ็ดสิบสี่ ครั้ง
จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ

เรื่องนี้นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษม
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.
ในฐานะเลขาธิการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนค่ะ
บอกว่าได้ประสานจังหวัดสนที่กำลังตำรวจอาสาสมัคร
ความสะดวกการจราจรและความปลอดภัยแก่ประชาชน
ปรับแผนเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจบนเส้นทางหลัก
สายหลักสายรองและจุดเสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง

แต่ที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องของประชาชนนะคะ
ที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ

อีกเรื่องที่ต้องระวังจับตาดูช่วงหลังปีใหม่นี้แหละ
ก็คือสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
บอกว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตาดูสถานการณ์
ของกลุ่มผู้ติดเชื้อโอมิครอนอย่างเข้มข้น
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็รับมือการระบาดหลังปีใหม่เตรียมพร้อมนะคะ

ก็คือที่สถานีหมอชิดและสถานีรถไฟหัวลำโพง
จะตรวจตั้งแต่วันนี้จนถึงสามมกราคมนะคะ
ส่วนสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติในการตรวจมีสองอย่างด้วยกันค่ะ
หรือใครไม่สะดวกหรือเพิ่งทราบข้อมูล
พอมาถึงจุดตรวจแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
รหัสลงทะเบียนสี่หลักที่ได้จากการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
เมื่อรับผลแล้วถ้าเป็นลบกลับบ้านได้ปกติดี

กรมควบคุมโรคจะให้คำปรึกษาเพิ่มเติม
นอกจากนี้สบคขอความร่วมมือหน่วยงานค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางราชการเองเอกชนเอง
ข้าราชการให้พนักงานปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน
นับจากการเปิดทำงานหลังหยุดเทศกาลปีใหม่ ค่ะ